จากมวยไทยนะคะไปต่อกันที่นักฟุตบอลกันบ้างค่ะ
นักฟุตบอลนอกจากจะต้องแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจแล้ว
อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือการมีระเบียบวินัย

ราชนาวีก็เลยส่งนักเตะไปฝึกกับหน่วยซิลทหารเรือเลยค่ะ
ก็พลเรือโทรังสฤษดิ์สัตยานุกูลนะคะผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่หนึ่งกองทัพเรือ
ในฐานะประธานบริหารงานสโมสรฟุตบอลราชนาวี
ทั้งหมด สามสิบเอ็ด คนเข้าร่วมเก็บตัวฝึกซ้อมกับหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองยุทธการ
หรือว่าที่เรารู้จักแล้วก็เรียกกันสั้นว่าหน่วยซิล
ก็ส่งไปฝึกกันที่จังหวัดชนบุรีนะคะเวลาสองวันหนึ่งคืน
ซึ่งการส่งไปฝึกครั้งนี้ก็บอกว่าเพื่ออยากจะปรับทัศนคติ
และกระตุ้นลูกทีมให้เข้มแข็ง
แล้วก็มีสมาธิสำหรับการสู้ศึกไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบหก ที่กำลังจะเปิดฉากค่ะ
สำหรับโปรแกรมการฝึกของนักฟุตบอลราชนาวีก็จะเหมือนกับมนุษย์กบหรือว่าหน่วยซิลนั่นเองค่ะ
มีตั้งแต่การใช้เรือยางนะคะการพายเรือในท้องทะเลที่มีระยะทางไกล
การออกกำลังกายกับท่อนซุงขนาดใหญ่การฝึกยิงปืน
การเข้าสถานีทดสอบการแก้ปัญหาผีในยามค่ำคืน
ซึ่งหลังจากฝึกหน่วยซิลเสร็จเนี่ยแหละค่ะนักเตะราชนาวีก็มีโปรแกรมที่จะเดินทางไปเก็บตัว
แล้วก็แข่งขันอุ่นเครื่องนะคะที่จังหวัดกระบีแล้วก็ภูเก็ตในสัปดาห์หน้าต่อไปค่ะ